จะได้กินยำกินส้มตำกันไหมล่ะเนี่ย โอ้พูดถึงของแพงหรือเปล่านี่
ก็เนี่ยพริกมันขึ้นราคาสักขนาดนี้
บอกว่าไข่ไก่ยังถูกกันเลยตอนนี้ ใช่
ตอนนี้คุณจะไปสั่งยำสั่งส้มตำสั่งอะไรอาจจะต้องบอกแบบไม่ใส่พริกได้ไหม
คือเขาบอกพริกโลนึงเนี่ยพริกขี้หนูเนี่ยโลนึงพุ่งไปแบบสองร้อยห้าสิบแล้ว
แพงกว่าหมูอีกอะคุณผู้ชม แพงอะไรขนาดนี้
เอาอย่างนี้พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยแล้วกัน
เพราะผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ที่ไหนไปที่ตลาดเมืองใหม่ค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะผู้สื่อข่าวไปสำรวจราคาพริกสดค่ะ
หลังจากหลายพื้นที่โอ้ทยอยปรับราคากันอย่างต่อเนื่อง
คือไปที่ตลาดนี้ปรากฏไปเจอพริกเนี่ยราคาที่แพงที่สุดเลยคือ
พริกขี้หนูสวน ราคาเท่าไหร่รู้ไหมคุณ ค่ะ เท่าไหร่คะ?
พุ่งไปถึงกิโลกรัมละสองร้อยบาทอ่าหลายปัจจัยเลยค่ะ
เขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแพงต้นทุนการขนส่งสภาพดินฟ้าอากาศ
ฝนตกหนักสะสมแล้วก็น้ำท่วมนะคะในแหล่งเพาะปลูกอีกต่างหาก
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ผลผลิตมันก็เสียหายแล้วพอมันไม่เพียงพอ
ต้องไปสั่งจากนอกพื้นที่มามันก็เลยทำให้ราคายิ่งแพงเข้าไปใหญ่
แม่ค้าในตลาดบอกแบบนี้นะคะว่าพริกขี้หนูสวนที่แพงถึงกิโลกรัมละสองร้อยเนี่ย
เพราะมันมีรสชาติดีเผ็ดและหอมกว่าพริกขี้หนูธรรมดา
ร้านอาหารต่างเขาก็เลยนิยมนำมาปรุงอาหารแล้วก็ทำพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดต่าง
ก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะก็เลยทำให้ราคามันยิ่งพุ่งสูงเลยนะคะ
อะทีนี้ผลกระทบอย่างที่บอกว่าหลายสาเหตุนะคะแหมแล้วราคามันแพงแบบนี้
บางคนก็ถึงขั้นเปรียบเทียบว่าตอนนี้พริกแพงกว่าทุเรียนอีกจ้ะ
นะอ่าหลายลูกค้าหลายคนบอกว่าซื้อลดลงก็แล้วกัน
เพราะว่าถ้าแพงแบบนี้พยายามใช้พริกให้น้อยค่ะ
พาไปต่อที่จังหวัดชายนาฏเลยก็แล้วกันนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่ตลาดภาษีซุงค่ะอยู่ในตัวเมือง
ตรงนี้เป็นแหล่งซื้อขายพืชผักและอาหารสด
พี่ปรานีผู้วงบอกแบบนี้ว่าโอ้ยราคาพริก
โดยเฉพาะพริกหอมตอนนี้เหมือนกันเลยราคาเดียวกัน
สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมค่ะรับมานะคะ
แหมเขาบอกว่ามันก็แพงแล้วบางพื้นที่เนี่ยปรับราคาขึ้น สองร้อยห้าสิบ บาทก็มี
นี่ไง เนี่ยเนี่ยมันแพงจริงๆส่วนพริกอื่นๆยังไม่มีการปรับราคานะ
แต่ว่าราคาก็หลากหลายตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทอยู่ดี
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วก็เพลียใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ดูไข่ไก่หน่อยละกันค่ะ
เห็นบอกว่าไข่ไก่เนี่ยปรับราคาต่อแผงลดลงมาแผงละสามบาทบ้างแผงละห้าบาทบ้าง
อันนี้แล้วแต่ไซส์ถามว่าเพราะอะไรล่ะมันมีเหตุผลนะคะ
อย่างเมื่อเช้าเนี่ยนักข่าวของเราไปดูราคาไข่ไก่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองอุทัยธานีแม่ค้า
บอกว่าตอนนี้ราคาไข่ไก่มันปรับลดลงมาแล้วนะ
ก่อนหน้านี้มันแพงอย่างเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเนี่ยนะ
ลดลงมาแผงหนึ่งเนี่ยสามบาท แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์พวกเบอร์เล็กหน่อยอะเบอร์สี่เบอร์ห้าเนี่ย
ลดลงมาแผงละห้าบาทนะคะถามว่าเพราะอะไรถึงลดลงมา
เพราะว่าที่ผ่านมาผลผลิตไข่ไก่ในฟาร์มมันเยอะ
คือเอาง่ายผลผลิตที่มันออกมาเนี่ยมันมาก
แล้วคนซื้อเนี่ยมันซื้อน้อยก่อนหน้านี้มันแพงไงคุณ
คนก็ไม่มีตังค์ไม่มีกำลังซื้อไข่ไก่ก็เลยล้นตลาด
ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้แล้วมันก็เป็นไปตามกลไกราคาแล้วค่ะ
เขาก็เลยปรับลดราคาเป็นการระบายไข่ไก่ด้วย
แม้ว่าจะปรับลดราคาลงมาชาวบ้านเขาก็ยังซื้อน้อยอยู่ดี
มันสะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีตลาดสดเองก็เงียบเหงานะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกไลน์หน้าจอได้นะ
เพราะว่าตอนนี้ข้าวของมันแพงขึ้นหมดทุกอย่างจริง